ต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันบ้างค่ะสำหรับต่อธนภพนะคุณผู้ชมนะคนนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นขวัญใจคนดูละครอย่างแน่นอนเพราะ ว่าละครเรื่องใต้ล่าอุ้ยตอนนี้กำลังสนุกเข้มข้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วเชื่อไหมเมื่อวานนี้เราเจอตัวหนุ่มต่อ ถือว่าเป็นการปรากฏตัวในรอบสามปีในงานอีเวนต์ ค่ะอืม หล่อจริง

ส่วนตอนนี้ค่ะติดตามชมละครใต้ล่ากันได้เลยกำลังสนุกแล้วก็ฟิตแบ็คดีมากด้วย
ในเรื่องเนี่ยต่อเขาพูดภาษาจีนป๋อเลยนะ
ซึ่งก็ได้ฐาน เอฟ ซี ชาวจีนเพียบเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่มาร่วมงานเดียวกันก็คือก๊อตจิรายุนี่
สามีแห่งชาติคนใหม่อันนี้สาวก็กรี๊ดกันทั่วเมืองนะ
หลังจากจบบทบาทคุณอำพลไปหลายคนก็เฝ้ารอว่าเอ๊ะจะมีละครปังของก๊อตจิรายุอีกเมื่อไหร่
งานนี้เจ้าตัวบอกว่าถ้ารับงานแสดงหลังจากนี้
ตั้งใจไว้แล้วค่ะว่าขอทำงานที่มีความสุข
ไม่ต้องเป็นบทที่ส่งให้ดังก็ได้แต่อยากทำงานแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ทำ
ส่วนบทบาทที่เจ้าตัวคาดหวังหนุ่มคนนี้ประกาศไปถึงผู้จัดเลยนะคะว่า
อยากรับบทโรคจิต
เออมันยังไงกันเนี่ยไปฟังก๊อตกันหน่อยค่ะ
โรคจิตครับ อยากเล่นโรคจิต แต่เราก็

ผมก็บอกผ่านตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ

ผมรู้สึกว่าเราเห็นแต่บทโรคจิตของเมืองนอก
แต่นี่ภาษาภาษาอังกฤษเวลาทำบทโรคจิตมันเข้า
แต่กับภาษาไทยถ้ามันเยอะเกินไป
ทำยังไงให้มันพอดีนั่นเป็นโจทย์ที่ยาก
ผมว่าตอนนี้มันเป็นการทำงานที่เราเลือกความสุขแล้ว
เห็นเขาโชว์หัวล้อแบบโรคจิตด้วยนะ

ถ้าเกิดว่าเขาเล่นบทโรคจิตเนี่ยต้องปังแน่

ปิดท้ายด้วยประเด็นของหนุ่มเต้ยพงศกรกันหน่อยนะคะ
หลังจากละครเรื่องบุภเพร้อยร้ายออกอากาศไปเฮ้ย
เหมือนว่ากระแสมันไม่ปังเท่าที่ควรนะ
ที่หลายคนก็คาดหวังว่าเออมันน่าจะเป็นละครที่ได้กลับมาร่วมงานกับคู่จิ้นอย่างเชียร์ที่คำพร
น่าจะถูกพูดถึงมากกว่านี้
เต้ยก็ได้พูดถึงประเด็นนี้นะคะว่า
กระแสหรือว่าความชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของจังหวะ
แล้วก็อาจจะเป็นความชอบของคนดูด้วย
ว่าช่วงนี้เขาชอบอะไรหรือว่าอินกับอะไร
เดี๋ยวไปฟังเสียงเต้ยกันหน่อยค่ะ ถามว่าเสียใจไหมมันก็มีเสียใจแหละนิด
เราทำเต็มที่แล้วแต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็มันจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับคนดูด้วยในฐานะนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุก
แล้วก็พี่เชียร์แล้วก็นักแสดงทุกคนทำเต็มที่แล้วเรื่องนี้ ไม่เป็นไรนะคะเราก็รอดูละค

เชื่อว่าเขาจะต้องมีอะไรที่แบบเด็ดให้เราได้ดูกันอย่างแน่นอน